คุณผู้ชมอันนี้ก็โหดเหมือนกันค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวัดเลย
เดี๋ยวจะให้ดูป้าตุ๊กป้าตุ๊กก็จะไปทำบุญที่วัด
แต่อ้าวทำไมภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นเจ้าอาวาสถือมีดวิ่งจีวรปลิว
ไล่ฟันป้าตุ๊กแบบนี้อะคะครับ
โอ้ ยเสียง ดังแบบนี้คุณผู้ชมโอ้ โห ครับสองคลิปสองมุม
คลิปนี้เห็นป้าตุ๊กวิ่งหนีเห็นพระวิ่งไล่และถือมีดด้วยใช่
ส่วนอีกคลิปหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินเสียงของป้าตุ๊กร้องขอความช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ โอ้ป้าตุ๊กก็อายุเยอะแล้ววิ่งแทบไม่ทันนะคุณ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมทำไมพระถึงถือมีดไล่ฟันป้าตุ๊กแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองฟังข่าวนี้นะเพราะว่าวันนี้เราไปหาป้าตุ๊ก
แล้วก็เจอป้าตุ๊กด้วยถามป้าตุ๊กเหมือนกันว่าป้าตุ๊กจะเอาไงต่อ
เล่าเหตุการณ์ก่อนละกันค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวัดที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
ตอนสายของวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นแหละเมื่อกี้
ขอดูมุมเมื่อกี้ตอนที่พระวิ่งไล่อะค่ะพระน่ะถือมีดวิ่งมานะ
ผู้หญิงก็วิ่งหน้าตาตื่นผู้หญิงคือป้าตุ๊กนี่แหละค่ะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับป้าตุ๊กจริงไปคุยตั้งแต่เมื่อวาน
ตุ๊กก็เล่าให้ฟังว่าป้าก็แค่ถามพระไปถามอะไรล่ะป้าตุ๊ก
ทำไมพระท่านเจ้าอาวาสท่านถึงโมโหแบบนี้ป้าถามว่าทำไมต้องตัดกุญแจโบสถ์
แล้วก็เปลี่ยนกุญแจใหม่ด้วยอะ เนี่ยพระสงฆ์ที่เฝ้าโบสถ์ประจำเนี่ย ครับ
ก็ต้องไปปักกฎข้างนอกอะท่าน เออพระสงฆ์เนี่ยท่านเข้าไปไม่ได้
คือจริงเอาแก๊กกราวก่อนนะป้าตุ๊กกับที่วัดเนี่ยโอ้โห
ตุ๊กรู้จักพระทุกรูปที่วัดนี้เพราะป้าตุ๊กนะมาทำบุญเป็นญาติโยมที่อยู่ใกล้วัด
คุณผู้ชมแล้วป้าตุ๊กก็สนิทชิดเชื้อกับพระทุกรูปเลย มาบ่อย
รวมถึงเจ้าอาวาสด้วย แล้วเมื่อวานก็แค่ถามเองไม่รู้เจ้าอาวาสท่านไปกินอะไร ใช่
ฉันอะไรมาถึงโมโหป้าตุ๊กขนาดนั้น เพราะว่าพอถามเสร็จท่านเจ้าอาวาสก็ตอบนะ
แต่ก็ตอบว่าไงรู้ไหมว่าวัดมีสิทธิ์ทำได้แต่พอป้าตุ๊กก็ซักไปเรื่อยซักไปเรื่อย
นี่นั่นแหละท่านเจ้าอาวาสก็เริ่มมีอารมณ์แล้วแล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันจนไปเอามีดนี่นี่
ครับ มีดอันเนี้ย เนี่ยมาวิ่งไล่เหมือนกับจะฟันป้าตุ๊กอะค่ะ ครับ
ตุ๊บอกว่าป้าไม่ได้พูดชวนทะเลาะเลยนะแต่เจ้าอาวาสอะแกก็โมโหร้าย
นี่ยังดีนะเนี่ยป้าวิ่งหนีทันแล้วก็ตะโกนขอให้ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดช่วย
ไม่งั้นน่ะป้าก็ตายแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมถามป้าตุ๊กแล้วใช่ไหม
แต่พระลูกวัดก็ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าปกติโยมโยมโยมตุ๊กอะ จะมีปัญหามีปัญหาหรือว่าทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันกับเจ้าอาวาสอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้แรงไงรอบนี้รุนแรงแล้วหลังจากเกิดเหตุนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาคุยมาเคลียร์เราถามว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้เจ้าอาวาสจะศึกไหม
เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ศึกนะคะทีนี้เรื่องคดีความก็เลยต้องปล่อยไง
ใช่นะฮะพระลูกวัดที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ยคือท่านเป็นพระและเป็นกรรมการของวัดด้วย ค่ะ
คือท่านก็ไม่เห็นด้วยกับท่านเจ้าอาวาสหรอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านเป็นพระพระ
ต้องควบคุมอารมณ์ได้ต้องขันติแต่ทำไมถึงขนาดถือมีดไปไล่ฟันโยมตุ๊กเขาใช่
ถ้าโยมตุ๊กหนีไม่ทันนะท่านเจ้าอาวาสจะฆ่าโยมตุ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
ทีนี้มันก็เลยเกิดการมีปัญหาแล้วก็อยากให้ทางพระชั้นผู้ใหญ่หรือว่าเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอะไรเนี่ยเข้ามาดูแลเหตุการณ์นี้เลย
ไม่รู้ว่าจะจับท่านเจ้าอาวาสศึกหรือเปล่า
นี่ค่ะลองฟังป้าตุ๊กหน่อยละกันค่ะ
เจ้าแค้นอะไรล่ะป้าก็ขอเวลาสามวันจะดูซิว่าสำนักพุทธเขาจะจัดการยังไง
เหตุการณ์ที่โดนไล่ฟันเนี่ยระแวงบ้างไหม
ก็ไม่ จะว่าระแวงมันก็มีส่วนนะแต่วันนั้นที่โดนไล่ฟันน่ากลัวมาก
ดูมีดเขาที่เล่มเบลอเลยนะถ้าป้าล้มไปก็ตายพอดีเนี่ยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมป้าตุ๊กบอกว่าให้เวลาสามวันนะว่าทางสำนักพุทธจะว่ายังไง
แล้วป้าตุ๊กก็บอกด้วยว่าอันนี้ป้าแจ้งความไปแล้วป้าจะเอาเรื่องมันเป็นคดีอาญานะ
พระมาใช้อารมณ์แล้วก็มาวิ่งไล่ฟันแบบนี้เหนือเหตุผลใช้อารมณ์เหนือเหตุผลแบบนี้ได้ยังไง
แล้วเนี่ยจริงเราก็พยายามจะไปถามทางวัดเหมือนกัน
ใช่ฮะพยายามจะไปหาท่านเจ้าอาวาสนะครับแต่ว่าท่านเจ้าอาวาสก็ยังไม่สะดวก
ในการที่ให้สัมภาษณ์นะฮะแล้ววันนี้ทางวัดเนี่ยไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับใช่ค่ะ